คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะคนร้ายเข้าไปจี้ชิงทองในห้างโลตัสนะคะ
แล้วก็ได้ทองไปหนักสามสิบบาทคือตอนนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้กันค่ะ
เขาก็รอไงเทียบสองเส้นเนาะ ใช่ ซูมดิแกซูมเข้าไป
โอ้โหเนี่ยค่ะ
อยู่ดีดีก็ควักปืนออกมาจากกระเป๋านะคะกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ตั้งแต่
คนร้ายที่ทำทีเป็นลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการในห้างทองตำหนักทองห้า
สาขาโลตัสพลัสมอลอมตะซิตี้อยู่ที่ตำบลคลองตำรุที่อำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
อายุเนี่ยสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี สูงสักประมาณ ครับ
แปดสิบเซนติเมตรแล้วก็สะพายกระเป๋าเหมือนจะมาซื้อทองเลยอะค่ะ
ขอดูสร้อยคอทองคำสิบบาทสองเส้นแล้วก็ทำเหมือนกับคล้องคอใส่คอเนี่ย
แล้วก็ใส่ทั้งสองเส้นพอมีจังหวะนิดนึงเท่านั้นแหละ
คนร้ายหยิบอาวุธปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายแล้วก็ขึ้นลำเพื่อที่จะขู่
จังหวะนั้นเนี่ยอันนี้อันนี้จังหวะที่กำลังควักปืนออกมาเนี่ยนะคะ
นี่นี่เสร็จแล้วพนักงานก็ตกใจค่ะซึ่งทั้งพนักงานทั้งลูกค้าเนี่ย
วิ่งหลบหนีออกไปจากห้างอย่างรวดเร็วเหตุการณ์มันเกิดช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
คือช่วงประมาณสองทุ่มยี่สิบจริงมันเป็นจังหวะที่ร้านใกล้จะปิดร้านแล้วนะคุณทัศนัย
เวลาที่คนร้ายมาก่อเหตุจะใช้จังหวะเนี้ย อืม
คือลูกค้าจะน้อยคนจะน้อยพนักงานเตรียมที่จะเก็บข้าวของ
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจสพเมืองชนบุรี
แล้วก็มีชุดสืบสวนชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบที่ห้างทองแห่งนี้
หาเบาะแสของคนร้ายก็รู้เบาะแสว่าคนร้ายเนี่ย
ก่อเหตุคนเดียวได้ทองไปน้ำหนักรวมสามสิบบาท
มูลค่าเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาทนะคะแล้วดูจากพฤติกรรมการก่อเหตุ
ก็คาดว่าน่าจะเตรียมการมาเป็นอย่างดีทีนี้ตำรวจก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
นอกจากในห้างทองแห่งนี้แล้วต้องไปไล่ดูตามห้างเอ่อ
ตามบริเวณห้างเนี่ยนะคะแล้วก็ดูตามเส้นทางต่าง
ว่าคนร้ายเนี่ยหลบหนีไปทางไหน เราก็ไปสอบถามผู้กำกับ
ที่ สภ.เมืองชลบุรี สอบถามพันตำรวจเอกนิ
ทัศน์แหวนประดับนะคะผู้กำกับบอกว่าตอนนี้
รู้ตัวคนร้ายแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคนร้ายพลาดท่า
คุณทัศนัยครับทำมือถือตกเอาไว้ในที่เกิดเหตุอ่า
เนี่ย ก็มีข้อมูลสิคะก็ไปตรวจสอบจนตอนนี้รู้ชื่อที่อยู่แล้วด้วย
กำลังส่งชุดสืบสวนไปที่บ้านพักคือพอส่งไปถึงนะ
ชุดสืบสวนไปที่บ้านพักแล้วคุณผู้ชมไม่เจอตัวค่ะ
แล้วก็เลยเอาภาพใบหน้าของเจ้าของมือถือไปให้พนักงานร้านทองดู
ว่าเนี่ยใช่หรือเปล่าแล้วทุกคนก็ยืนยันค่ะ
ข้อมูลที่ตำรวจได้มาคนร้ายรายนี้ชื่อว่านายอุทิศพวงทอง
อายุสี่สิบสี่ปีรู้ประวัติด้วยเขาทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่อำเภอกเกาะจันทร์ที่ชนบุรีนี่แหละ อยู่ห่างจากเอ่อ
สถานที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะประมาณสักหกสิบกิโลเมตร
แล้วเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนี่ย ตัวนายอุทิศเนี่ย
ก็มาที่ร้านทองแห่งนี้แล้วนะ ตอนมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะ
ยังบอกกับพนักงานอยู่เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวโบนัสออกอะ
จะมาซื้อทองคือเขาทำทีเหมือนดูทองอะ
ขอดูทองไว้ก่อนเดี๋ยวโบนัสออกจะมาซื้อ
ตำรวจก็กำลังนำกำลังออกไปไล่ล่าตัวคนร้ายนายอุทิศ
แล้วก็ประสานให้ญาติของนายอุทิศเนี่ยนะคะพยายามนำนายอุทิศเนี่ยมามอบตัว
แล้วล่าสุดพนักงานสอบสวนก็รวบรวมหลักฐานไปยื่นขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้ว
แล้วก็มีการตั้งรางวัลนำจับ สองหมื่น บาทด้วยดังนั้นใครที่
รู้เบาะแสก็สามารถแจ้งมาได้ที่สภ.เมืองชลบุรีนั่นเองนะคะ
แต่ก็ให้เขาลองสร้อยเส้นใหญ่เนอะ
สิบบาทสองเส้นในคอเนี่ยโอ้โหก็ยี่สิบบาทเข้าไปแล้ว